ดีกว่าคุณผู้ชมวันนี้นะคะวันที่สี่สิงหาคมคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าเป็นวันอะไร

เป็นวันเกิดของราชินีลูกทุ่งแม่พึ่งพุ่มพวงค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งถ้ายังมีอายุอยู่เนี่ยค่ะปีนี้แม่พึ่งเนี่ยอายุหกสิบเอ็ดปีค่ะ
แน่นอนวันดีแบบนี้นะคะก็มีคนดังเนี่ยแห่ไปทำบุญให้แม่พึ่งมากมายเลยค่ะ
อย่างเช่นค่ะเมื่อวานนี้ค่ะคู่ชีวิตนะคะพ่อปุ้มไกรสอนค่ะ
เดินทางไปทำบุญให้แม่พึ่งที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
คือพ่อปุ้มเนี่ยส่งภาพมาให้บันเทิงไทยรัฐต้องบอกแบบนี้นะคะว่า

ใช่กระซิบบอกเรานะคะเพราะว่าพ่อเนี่ยไปจับลูกปิงปองนะคะที่สาราริมน้ำมาได้ค่ะคุณผู้ชม
ฟังให้ดีค่ะเลขที่คุณพ่อปุ้มจับได้ก็คือหกเก้าหกค่ะ
จากแม่พึ่งเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเลขกลมตรงนี้แหละค่ะหกเก้าหกค่ะ
แล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะพ่อปุ้มก็ยังโพสต์ข้อความอวยพรวันเกิดแม่พึ่งนะคะ
เมื่อวานไปหาหนูมาเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
คือคืนนี้เลยนอนไม่หลับเลย
ถามว่าพี่กลัวผลชิ้นเนื้อที่หมอจะบอกพรุ่งนี้ไหม
ตอบว่าเฉยนะคือก่อนหน้านี้เราเคยรายงานข่าวไปแล้วว่า
พ่อปุ้มเนี่ยแกไม่สบายค่ะคุณผู้ชม

ต่อเนื่องเลยนะคะวันเกิดหนูทุกครั้งพี่ตื่นเต้นยิ่งกว่าอีก
ถ้าหนูมีชีวิตอยู่บนโลกหนูอายุเท่าไหร่แล้วนะ
นึกภาพออกเลยหกสิบกว่ายังแจ๋ว
แน่นอนสุขสรรค์วันเกิดนะจ๊ะหนูของพี่แล้วเจอกันค่ะ
พ่อปุ้มจะไปรอฟังผลตรวจนะคะว่าชิ้นเนื้อในลำไส้
ที่คุณหมอตัดไปตรวจเป็นอย่างไรกันบ้าง
ขอให้เป็นข่าวดีนะพ่อปุ้มนะยังไงก็แข็งแรงอยู่แล้วค่ะ
ก็ไปทำบุญเช่นเดียวกันค่ะตามภาพที่เห็นนั่นค่ะ
ก็มีแบบว่าบรรดาแฟนคลับนะคะก็ไปร่วมทำบุญครั้งนี้ด้วย